มาเหตุการณ์นี้ต่ออันนี้ยังไม่ถึงขั้น
เอาปืนผาหน้าไม้มายิงกัน

บอกก่อนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็ตีกันได้นะคุณ
เออใครเขาก็อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวดี
สุดท้ายตีกันเหตุมาจากอะไรรู้ไหม ครับ

รถมาดิ ดูดู

เฮ้ยอวดรวยคืออะไรอะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอวดรวยอะไรกันอะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งค่ะเขาโพสต์คลิปนี้

โพสต์เอาไว้บอกข้อความมารับผิดชอบด้วยนะครับ

บอกว่ารวยมาจ่ายค่าเสียหายด้วยนะครับ

ค่าก๋วยเตี๋ยวไม่จ่ายมีเรื่องเสร็จหายหัวกันหมด

ตอนนั้นสถานบันเทิงผับบาร์อยู่แถวนี้มันปิดร้าน
ทีนี้เขาก็จะได้ลูกค้าที่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เขาไปเที่ยวกันเสร็จใช่ไหม

ก็มีกลุ่มวัยรุ่นมานั่งทาน

สั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จอ่าออกไปนั่งกิน

เนี่ยเดี๋ยวพี่โอนเงินจ่ายได้ไหม

เอ้าปรากฏแบตโทรศัพท์พี่มันหมด
เอางี้เดี๋ยวยืมน้องวัยรุ่นโต๊ะข้างก่อน
เลยยืนเดินไปยืมวัยรุ่นที่กำลังกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่

ใช่ยิ้มพี่ชัดหน่อยวัยรุ่นก็อะงง
แต่ไม่ได้ไปยืมดีๆไงตอนเดินไปหาเขาเนี่ย
ไปพูดจาโอ้อวดโวยวายบอกตัวเองรวยเป็นมหาเศรษฐี อื้อฮือ
วัยรุ่นโอ้โหกึ่มเหมือนกันไม่พอใจแน่นอนล่ะค่ะ

สุดท้ายชายเสื้อเหลืองไม่พอใจกลับไป
เอาหมวกกันน็อกปลาปึ้งลงไปกลางวงก๋วยเตี๋ยว
เกิดชกต่อยสิคะคุณมันจะจบเหรอ
มีปากเสียงยกพวกตะลุมบอลกายข้าวของในร้าน
พังเสียหายอย่างในคลิปนั่นแหละ

ร้านเขาเลยบอกว่าขอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วกัน
เพราะอะไรขอเถอะกลุ่มคนก่อเหตุตามมาหน่อย
กลับมาชดใช้ค่าเสียหายให้ผมหน่อย
ตอนนี้เจ้าของร้านยังไม่ได้แจ้งความนะ
แต่ถ้าคุณไม่มารับผิดชอบเนี่ยอาจจะแจ้งความได้ค่ะ